คุณผู้ชมดูคลิปนี้หน่อยถามกันตรงเลยว่า
แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอสมมุติคุณผู้ชมขับรถไป
แล้วไฟเตือนน้ำมันมันขึ้นแล้วว่าน้ำมันใกล้จะหมด
ครับคุณจะทำยังไงเพราะผู้ชายคนนี้เขาตัดสินใจทำแบบนี้ค่ะ
ผมยิงมันจะลอยเนี่ยน้ำมันผมเบิดแล้ว โอ้ย ยิงไว้เลยแล้วมาให้ไปเนี่ย เนี่ยพอลอย
จะยืนยันได้ไหมคะว่าตำรวจคือที่พึ่งของประชาชน โอ้โหชัดเจนเลยฮะ
แล้วเขายื่นให้โดยไม่มีแบบอิดออดอะไรเลยนะคุณตำรวจ
แล้วเรียกคุณตำรวจป๊าป๊าขอยืมเงินร้อยหนึ่งดิ

โอ้โหเขาบอกน่าเอ็นดูจริงค่ะตำรวจจราจรโดนประชาชนยืมเงินหนึ่งร้อยบาทนะคะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวผมจะเอาเงินมาคืนนะเนี่ยผมจำเลขรหัสหมวกคุณตำรวจเอาไว้แล้วเนี่ย
แต่รู้สึกจะผิดเลขนะ ที่หมวกพี่เขา ผิดเลขค่ะ ตื่นเต้น สงสัยตื่นเต้นจริง ๆ แล้วหมวกตำรวจเนี่ยคือ หกสองเจ็ด นะคะ หกสองเจ็ดนะ
คนเขาโพสต์เขาเจ้าตัวเองนั่นแหละโพสต์คลิปนี้ลงในติ๊กต๊อก
เขาบอกว่าตรงนี้คือสี่แยกบ้านจันทร์เขตเทศบาลนครอุดรธานีมุ่งหน้าขอนแก่นค่ะ
มีคนถามบอกแบบนี้ก็ได้เหรอมีคนมาตอบว่าได้ดิก็ได้ไปแล้วร้อยหนึ่งนี่ไง

คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปหาพี่ตำรวจคนนี้นะคะ
เจ้าของรหัสหมวกหกสองเจ็ดนะคะ
คือดาบตำรวจวิรุธสุขสำรานผู้บังคับหมู่งานจราจรสถานีตำรวจภูทรเมืองอุดรธานี
ดาบตำรวจวิรุธบอกว่าอ๋อคลิปนี้เนี่ยน่าจะประมาณปลายเดือนมกราคมนะครับ
มกราคมนี่แหละผมปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่แยกบายพาส
คนขับกระบะคนนี้ก็ชะโงกหน้าออกมาบอกป๊าป๊าขอยืมเงินหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วก็ชี้ให้ดูไฟเตือนด้วย
คุณตำรวจก็บอกว่าผมก็ให้ไปนะก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะมาหลอกหรือเป็นมิจฉาชีพอะไรด้วย
คุณตำรวจบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ผมถูกประชาชนยืมเงินกลางถนนเนี่ย
เขาเคยโดนยืมเงินมากลางถนนเนี่ยสองถึงสามครั้งแล้วแต่ก็ไม่คิดจะทวงคืน
เพราะว่าคนไม่มีเขาก็ไม่มีจริงช่วยอะไรได้เขาก็ยินดีช่วย
ให้ให้ให้ประจำอยู่ครับอ่าครับคือคือให้ประจำคือยังไง
คือก็เจอสองสามครั้งแล้วครับ ครับ อ๋อเจอสองสามครั้งแล้ว เขาจะมารูปแบบไหนอะตอนนั้น ก็
บางคันก็น้ำมันก็หมดเขาก็จอดข้างถนนนะครับ
ก็เลยพาเขาไปซื้อน้ำมัน ไม่รู้จักครับก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปลงเฟสไปลงไอ้นี่ด้วยครับ
อ๋อเหรอ แล้วเห็นเขาถ่ายคลิปเหรอไหมตอนนั้นอะ ครับ
เห็นก็คือตอนที่ให้ตังค์เขาไปแล้วครับ อ๋อ เห็นที่ให้ตังค์เขาไปแล้ว เขามากันกี่คน ครับ

ครับ คุ้นหน้าคุ้นตาเขาไหม

คิดไหมว่ามันจะเป็นที่ ลงเป็นโลกออนไลน์แล้วมันจะมีคนพูดถึงเยอะอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ไม่ได้คิดอะครับก็เราให้ ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจครับก็ไม่ได้คิดครับ
เรื่องนี้ค่ะผู้บังคับบัญชานะคะรองผู้กำกับการจราจรสภ.เมืองอุดรธานีพันตำรวจโทอติเมธพลมุกเนี่ย
ก็ชื่นชมดาบตำรวจวิรุธบอกว่าโอ๊ยเป็นตำรวจที่มีจิตอาสาช่วยเหลือประชาชน
ผู้บังคับบัญชาทั้งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ผู้บังคับการตำรวจภูธรอุดรธานีผู้กำกับการตำรวจภูธรอุดรธานี
ฝากชื่นชมมาด้วย แล้วก็มีการมอบเงินรางวัลเป็นขวัญกำลังใจให้ดาบตำรวจวิรุธด้วยนะคะ อ่า
เลขหมวกหกสองเจ็ดนะ อ่า เดี๋ยวไปเจอ เผื่อยืมน้ำมันหมด เลขหมวกหกสองเจ็ดไม่ใช่สองหกเจ็ด
คือคุณตำรวจบอกว่าเคยเจอมาสองสามครั้งแล้วใช่ไหมดีนะที่ไม่ใช่คนเดิมอะคือถ้าเป็นคนเดิมยืมสองสามครั้งนี่ต้องคิดแล้วนะ